พาคุณผู้ชมไปดูต่อเนื่องนะคะเป็นฆาตกรรมโหด สองศพ
คนร้ายเนี่ยบุกไปยิงนะคะเป็นเศรษฐีสองพี่น้อง
เขาเป็นเจ้าของสวนปาล์มแล้วก็สวนทุเรียนนะคะอยู่ที่จังหวัด ชุมพร
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองศพในบ้านพักเลยนะคะ
ปมสังหารตำรวจตั้งไว้เกี่ยวกับเรื่องของขัดแย้งมรดกนั่นเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านปูนชั้นเดียวในเนื้อที่หลายไร่
ตั้งอยู่กลางสวนปามและสวนทุเรียนค่ะภายในบ้านที่กลางห้องโถงเนี่ย
ไปพบศพนายสมชายหี่สิริ อายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมที่กลางหน้าอกไหล่ซ้ายและสีข้างขวา สามนัดค่ะ
ในห้องเก็บของไปพบอีกศพนะคะเป็นผู้หญิง ทราบชื่อต่อมาคือนางอำไพแก้วพิทักษ์
อายุหกสิบสองปีถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันที่หน้าผากใกล้กับคิ้วขวา
อืม ครับ ทะลุกกหูซ้ายเลยค่ะ ผู้ตายทั้งสองเนี่ยเขาเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ
ครับ ที่มือจับประตูทางเข้าบ้านเนี่ยนะคะก็ไปเจอลายนิ้วมือติดอยู่ด้วย
เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายแหละที่เข้ามาก่อเหตุ ทีนี้ไปตรวจสอบอีกจุดหนึ่งบริเวณศาลาหน้าบ้านนะคะ
จุดนี้เขาใช้เป็นห้องครัวนะคะไปพบกระสุนเก้ามมสองนัดอยู่บนโต๊ะ
ครับ แล้วก็ไปเจอมีดทำครัววางไว้คล้ายเตรียมป้องกันตัวนะคะ
ทีนี้ไปสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายคาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับสองพี่น้องนี่แหละ
นะคะที่บริเวณสาราเนี่ยเขาเขาเจอกันมีการมาคุยกันนะคะ
เหมือนจะมาเจรจาอะไรบางอย่างแต่ตกลงกันไม่ได้
คนร้ายก็เลยชักปืนขึ้นมายิงนายสมชายที่ไหล่ขวาก่อน
จังหวะนั้นนายสมชายและนางอำไพพากันวิ่งหนีเข้าไปในบ้านค่ะ ครับ
คนร้ายจึงตามไปยิงนายสมชายอีกสองนัดเสียชีวิตทันทีค่ะตรงห้องโถง
แล้วก็ยังตามไปยิงนายนางอำภัยนะคะ ตายไปอีกศพ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะนางอำไพผู้ตายเขามีอาชีพเป็นแม่บ้านและทำสวน
คือมีฐานะดีมีลูกสาวเป็นทันตแพทย์อยู่ที่สงขลา
ส่วนนายสมชายผู้เป็นน้องชายเนี่ยเขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็ขุดบ่อน้ำบาดาลทำสวนปาล์มสวนทุเรียน ซึ่งแม่ของทั้งคู่เนี่ย
เขาเสียชีวิตไปเมื่อสามเดือนก่อน ทีนี้ก็มีการทิ้งมรดก ครับ
เอาไว้จำนวนหนึ่งด้วยค่ะที่ผ่านมาทั้งสองคนเกิดข้อขัดแย้ง
กับพี่น้องต่างมารดาเกี่ยวกับเรื่องของมรดก อืม
ประเด็นนี้ค่ะตำรวจก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นปมหลักในการสังหาร
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอื่น
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนสาเหตุของคดีนี้นะคะ
และจะเร่งติดตามตัวคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับก็ดูที่น้องอุ๋ยเล่าไปดูเหมือนว่ารู้ว่าตัวเองรู้ว่ามีเรื่องอยู่
นะครับจากที่มีการเล่าพฤติการกัน